ภายใต้สถานการณ์โควิดสิบเก้าที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้นะคะ
หลายคนต้องการความช่วยเหลือ
หนึ่งในความช่วยเหลือก็คือคนในวงการบันเทิงของเรานี่แหละ
หลายคนออกมาให้ความช่วยเหลือนะคะ

ก่อนหน้านี้ให้ความช่วยเหลือมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะคะ
และครั้งล่าสุดค่ะได้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับสถาบันบำราชนราดูนอีกแล้วนะคะ
เธอได้โพสต์ภาพการรับมอบเครื่องช่วยหายใจจำนวนสองเครื่อง
และเครื่องเฝ้าติดตามสัญญาณชีพผู้ป่วยจำนวนหนึ่งเครื่อง
ที่บริจาคโดยมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด
อบให้กับสถาบันบำราชนราดูลเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น
หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทนะคะ
พร้อมกับแคปชั่นว่าขออนุโมทนาบุญค่ะ
สามีไม่ให้โพสต์รูปบริจาคก็ไม่รู้ว่าทำไม
อนุโมทนาบุญกันนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะ
ว่าทุกครั้งที่บริจาคไม่ให้โพสต์ห้ามใครรู้
โอเคไม่โพสต์แล้วค่ะโพสต์ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย
แฮชแท็กอนุโมทนากับทุกท่านที่ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงค่ะ
ซึ่งก็มีแฟนเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญมากมายนะคะ
รวมถึงบางคนก็บอกว่าคุณสาเนี่ยคงไม่อยากให้ใครว่าแกทำบุญเอาหน้ามั้งคะ
ด้านสาวตั๊กก็เข้าไปตอบว่าไม่ทราบความคิดเขาเหมือนกันค่ะ
ไม่อยากจะคิดแทนอันนี้เป็นทางคุณตั๊กต่อไปนะคะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เขาทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่เราไม่รู้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดทองหลังพระเลยนะ